ไปด้วยเรื่องราวกินเกลียนกันบ้างดีกว่า
ต้องถามก่อนคุณผู้ชมคะพี่แจ๊คค่ะ
ตอนเรียนเคยแต่งประโยชน์กันบ้างไหม
คุณครูชอบให้แต่งประโยคกัน

ถ้าใครชอบนะมาที่ข่าวนี้หน่อยค่ะ
มาชวนแต่งประโยคให้กับบ้านฉัดบริรักษ์นิดนึงนะจ๊ะ
บอกเลยน่ารักทั้งครอบครัว
ไปดูซิภาพนี้คุณผู้ชม

เขาเปิดพื้นที่ใต้ภาพไว้
บอกจงแต่งประโยคเรื่องครอบครัวของฉัน

ประโยคที่ว่าครอบครัวของฉันยืน

ครอบครัวของฉันยืนก็ครอบครัวของฉันยืนจริงไม่ได้ทำอะไร

เจ้าของโพสต์นะคะเปิดไว้ขนาดนี้

เขาก็ต้องขอมาตามสมทบนิดนึง
คนแรกไม่ใช่ใครที่ไหนน้องชายค่ะ
หนุ่มพัฒน์แต่งประโยคว่า
ฉันเหนื่อยที่มีพี่ชายอย่างพวกนาย

อ่านแล้วก็อ่านสะอึกนิดนึงนะคะ

ตัดเพาะชีวิตลูกคนเล็กกันแน่ค่ะ
อ่ายังไม่หมดค่ะพี่คนโตก็มา

บอยปกรณ์ นี่ ถูกต้อง พาม

ประโยคที่ว่าพี่ชายที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์

เออเอาแบบนี้ละกันคุณผู้ชม

คนในบ้านอาจจะแกล้งกันเองเดี๋ยวมองว่าไม่ยุติธรรม

พระเอกของฉันมาร่วมวงบรรจงแต่งประโยคให้บ้านนี้เหมือนกัน

พี่ชายของคุณเนี่ยเป็นคนชั่วร้าย

ไหมพี่ชายของคุณเป็นคนชั่วร้าย

นี่ก็ไม่รู้นะว่านี่คือการแต่งประโยชน์
หรือว่าเขาเขียนคำด่ากันเล่นหรือเปล่า
เพื่อนเขาชอบแซวกันแบบนี้

บางคนบอกว่าครอบครัวของฉันตาสระอี

ครอบครัวของฉันมีน้องสาวสุดสวย

บันเทิงไทยรัฐก็ขอสักประโยคละกัน

ต้องการคนจับจอง

มีสามคนคุณ

ลองดูนะคะว่าชายหนุ่มอีกสองคนนะคะจะเป็นของใคร
แต่ใช่ของแจ๊กกะลีนก็เรือนขวัญหรือเปล่า